คุณผู้ชมค่ะวันเด็กนี้นะคะเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งที่
พาเด็กน้องหนูไปเที่ยวสวนสัตว์กัน
ไปกันที่สวนสัตว์นครราชศรีมาที่นี่
เขาต้อนรับสมาชิกใหม่ถึงสามตัวเลย

นี่คือบรรดาลูกของสัตว์ป่าสามชนิดก็คือ
ลิงมาโมเศสปาก้าลายจุดและอีแลนด์
ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์นครราชศรีมาเลยนะคะ
โดยพวกมันเพิ่งจะลืมตาดูโลกเมื่อช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมา
และขณะนี้ก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาชมความน่ารักของลูกสัตว์ป่าเกิดใหม่กันอย่างใกล้ชิด
แบบนี้เลยนะคะติดกรงกันเลย
โดยเฉพาะวันเด็กแห่งชาติ สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้
สำหรับลิงมาโมเศสเนี่ยคุณอันนี้คือลิงมาโมเศส
เป็นลิงในกลุ่มลิงโลกใหม่ที่เล็กที่สุดมีขนาดเล็กที่สุดนั่นเองนะคะ
ก็ดิฉันเคยเห็นนะเดี๋ยวนี้เขาแบบ
มีแบบหลายเขาเรียกอะไรนะหลายที่ในสวนสัตว์ที่มีลิง
และไปดูปาก้าลายจุดกันต่อว่าหน้าตาเป็นยังไง
ปาก้าลายจุดเป็นคล้ายกับหนูคุณหน้าตาของเขา
เขาเป็นสัตว์ฟันแทะจำพวกหนึ่ง

คล้ายหนูนะสามารถดำน้ำได้นานถึงสิบห้านาทีเลยนะคะ
แล้วก็กระโดดได้สูงถึงหนึ่งเมตร
อยากจะพาปาก้าลายจุดไปโดดยางเป็นเพื่อนหน่อยนะฮะ
ก็น่าจะโดดได้สูงพอสมควร
ส่วนนี้คือเจ้าอีแลนด์

อีแลนด์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม

ลักษณะคล้ายกับควายผสมกวางอะไรแนวนี้

มีเขาขนาดใหญ่ซึ่งก็
เขาของเขาจะเป็นเกลียวบิดไปอย่างนี้ค่ะ

พาน้องหนูไปเที่ยวกันได้นะคะ
ซึ่งทางด้านนายวิเชียรจันทรโนไทย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
เขาฝากแนะนำผู้ปกครองที่จะพาเด็กลูกหลาน

ให้ผู้ปกครองเขียนชื่อเด็กชื่อผู้ปกครอง
และเบอร์โทรศัพท์มือถือผู้ปกครอง
ใส่กระเป๋าเด็กนะคะหรือว่าห้อยคอเด็กไว้ตลอดเวลา
เพื่อกันการพลัดหลงกับเด็กกับลูกกับหลาน
และที่สำคัญจำด้วยว่าเราใส่เสื้อผ้าชุดไหน

อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ ในช่วงวันเด็กเนี่ยคนจะเยอะสีด้วยนะคะ อืมสำคัญ

อันนี้ต้องแบบเตือนเอาไว้ว่าผู้ปกครอง
ต้องทำป้ายห้อยคอให้เด็กด้วยนะจ๊ะ